สำหรับการชุมนุมทางการเมืองครั้งนี้นะคะคุณผู้ชม
ขยายภาพให้เห็นแบบนี้หมวกใหญ่สองหมวกเนี่ยสองฝ่าย
ก็คือฝ่ายแรกเนี่ยที่เรียกว่าราศดรหกสามเนี่ย
ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่สวมใส่เสื้อเหลือง
แต่ทั้งสองกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีย่อยลงมาอีกนะคะ
คือฝ่ายที่สวมใส่เสื้อเหลืองเนี่ยก็จะมีฝ่ายที่ปกป้องสถาบัน
แต่การเมืองเขาบอกเขาไม่ยุ่งอีกฝ่ายนึงเนี่ยคือปกป้องนักการเมือง
บอกว่าพลเอกประยุทธ์ทำผิดอะไรทำไมถึงต้องมาไล่นะคะ
ส่วนฝ่ายราศดรหกสามเนี่ยก็คือฝ่ายที่ต้องการปฏิรูปสถาบัน
และบอกว่าต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยนะคะทีนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูกันหน่อยค่ะ
ทั้งสองฝ่ายเขาก็มีการออกมาร่วมกันชุมนุมนะคะ
บรรยากาศทั่วประเทศไทยก็จะเห็นภาพนี้แหละค่ะ
พาไปจุดแรกที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบริเวณสวนศรีธรรมโศกราชนะคะ
ตรงจุดนี้กลุ่มพลังชาวนครศรีธรรมราชพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลือง
ปกป้อง พลัง สถาบันค่ะคุณผู้ชม
มีการทำกิจกรรมก็คือมีการถือป้ายแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
ปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กลุ่มนี้เขาบอกเลยนะคะ
ก็บอกว่าต้องการปกป้องสถาบันเขาไม่เกี่ยวกับการเมืองนะคะ
จากนั้นค่ะก็มีการเดินถือป้ายนะคะชาวนครศรีธรรมราชร่วมปกป้องสถาบัน
จากถนนราชดำเนินไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ระยะทางสักประมาณสามกิโลเมตรเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการปกป้องสถาบัน
ของชาวพี่น้องจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ยังอยู่ที่ภาคใต้นะฮะที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขราครับ
ทั้งไทยพุทธชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ไทยมุสลิมจากสิบตำบล
ร่วมกันออกมาแสดงพลังปกป้องสถาบันพร้อมแสดงความกังวลใจ
กับเรื่องของการแสดงออกของกลุ่มที่ออกมาจับจ้วงสถาบัน
แล้วก็ตัวแทนองค์ ปกป้องสถาบันได้มีการยื่นหนังสือ
ปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีผ่านทางนายชวกิจสุวรรณคีรีนะฮะ
เป็นในอำเภอของสะดาวเขาเรียกร้องให้ท่านนายกใช้กฎหมายดำเนินการกับกลุ่มที่จับจ้วงสถาบันอย่างเด็ดขาดด้วยนะครับ
ต่อเนื่องค่ะอีกหนึ่งจุดที่ร่วมกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองนะคะคุณผู้ชมก็คือที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
บริเวณลานด้านหน้าพระบรมราชานุสวรีสมเด็จพระนารายมหาราชวงเวียนเทพสตรีนะคะ
ปรากฏว่านี่แหละค่ะมีประชาชนชาวจังหวัดลบบุรีรวมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง
ทงชาติไทยแล้วก็พระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ
พร้อมกับถือป้ายข้อความแสดงพลังปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
จากนั้นร่วมกันร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงปลุกใจ
ก่อนที่จะมีการประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่าจะรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปกป้อง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ
ภาคตะวันออกนะสารกลางจังหวัดระยองครับ
กลุ่มประชาชนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมใจกันใส่เสื้อเหลือง
แล้วก็ไปยืนชูพระบรมชายลักษณ์และทงชาติไทย
เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนชาวมรยองไปร่วมกัน
ก่อนจะร่วมกันร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริมพระบารมี
เปล่งเสียงทรงพระเจริญกึกกล้องไปทั่วบริเวณสาร
กลางจังหวัดระยองทีเดียวนะครับ จากระยองมาปฐุมเข้าใกล้กรุงเทพมานะคะ
คุณผู้ชมมานี่ค่ะที่ลานอเนกประสงค์สวนเทพปฐุม
หน้าสารากลางจังหวัดหลังเก่าเนี่ยนะคะปรากฏว่ามีชาวปฐุมธานี
รวมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองโดยกลุ่มผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย
เดินผ่านสถานที่ราชการหลายแห่งค่ะทั้งที่ว่าการอำเภอเมืองปฐุมธานี
ตลาดสดเทศบาลเมืองปฐุมธานีโรงพักเมืองปฐุมธานี
แล้วก็กลับมาที่จุดเดิมนะคะจากนั้นทั้งหมดได้ร่วมกัน
ปฏิญาณแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบัน

พร้อมกับประกาศแสดงเจตนารมณ์
แม้สังคมไทยจะคิดต่างได้
แต่ต้องไม่ก้าวล่วงสถาบัน
คือกลุ่มเหล่านี้ส่วนใหญ่คือออกมาปกป้องสถาบัน
แต่เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวกับการเมืองนะใช่ครับ
ใช่ครับข้ามฝั่งไปที่สมุทรประการครับ
ที่บริเวณหน้าศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
องค์การบริหารส่วนตะบนแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองสมุทรประการ
ก็จะมีกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชน
ร่วมกันทำกิจกรรมปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์
ยืนยันต้องการให้ประเทศไทยนั้นปกครองด้วยประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก
โดยผู้ร่วมกิจกรรมได้สวมเสื้อเหลืองถือชงธาตุ
ทงชาติไทยและพระบรมชายาลักษณ์ครับ
จากนั้นก็ร่วมกันร้องเพลงชาติแล้วก็เปล่งเสียงทรงพระเจริญ
และปฏิญาณตนแสดงจุดยืนในการปกป้องสถาบัน
อันนี้ก็เป็นภาพในหลากหลายจังหวัดนะฮะ
แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าวันนี้จะมีการประชุมสภา
การประชุมสภาวันนี้เรายังไม่ทราบว่าจะมีกลุ่มไหนจะเข้าไปที่สภาบ้าง
แต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็เป็นภาพที่สภา

เขาไปปักหลักนอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
ไปอยู่ที่บริเวณหน้าสภาใหม่เกียรติกายที่สามเศษเนี่ย

แล้วก็สกัดกั้นกลุ่มราศดรที่จะเข้าไปขัดขวางการประชุมสภาวันนี้

คือก่อนที่กลุ่มรัศดรหกสามจะมาวันนี้เนี่ยเขาไปดักทางมาแล้ว

ปักหลักจับจรที่หลับที่นอนกันเลยนะฮะ
บนบริเวณทางเท้าหน้าสภา
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทุกคนล้วนแต่งกายด้วยเสื้อเหลืองครับ
แล้วก็มีการร้องเพลงชูทงชาติอะไรแบบนี้เพลงปลูกใจรักชาติรักสถาบัน
นะสำหรับการปราศัยของกลุ่มแกนนำนี่แหละครับนะฮะ
ผู้ชุมนุมทำกิจกรรมช่วงสักประมาณสี่ทุ่มเนี่ยนะฮะ
ก็มีการยืนร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีจากนั้นแก่นำก็ประกาศยุติการปราศัย
แล้วก็ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยแยกย้ายกันไปปักหลักหลับนอนพักผ่อนกันก่อนนะฮะ
และตอนเช้าเนี่ยนะนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระเนี่ย
เช้าวันนี้เดี๋ยวทางด้านของนายชีวิตเนี่ยจะเป็นตัวแทน
ยื่นหนังสือถึงประธานชวนนะฮะนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
ค้านการยื่นยติในการตั้งกรรมธิการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะ
เดี๋ยวมวลชนกลุ่มนี้เขาจะปักหลักอยู่ที่เนี่ยนะฮะ
แล้วก็จะแสดงเจตนารมณ์เพื่อเป็นการป้องกันสถาบัน
รวมทั้งคัดค้านการปฏิรูปสถาบันของคนบางกลุ่มด้วยที่จะเดินทางเข้าไป
สกัดกั้นกลุ่มรัศดรด้วยนะแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวกลุ่มราศดร
วันนี้ก็จะเข้าไปนะฮะในสภาด้วยใช่ไหมฮะ
ก็เลยเดี๋ยวจะไปปักหลักรอกันก่อนแต่ว่าวันนี้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นอย่างไร
ติดตามให้ดีกับหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ